ส่วนครอบครัวเขามูลคดีก็ต้องส่งกำลังใจให้เหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะพ่อรองต้องบอกว่าพ่อรองเนี่ยดูสู้ผอมลงไปนะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสได้เจอพ่อรอง
ที่งานบวงสวงละครสังเกตเลยว่าพ่อรองเนี่ยดูผอมลงไปมากเลย
พ่อรองก็เปิดใจกับเราบอกว่าก็เป็นห่วงอาการของแม่ทุมนะ
เพราะว่าตอนนี้อาการแม่ทุมซุดลงไปอีก
การรับรู้น้อยลงความกังวลนี้ก็เลยทำเอาพ่อรองเนี่ยกินอะไรไม่ค่อยลง
ระหว่างที่พ่อไปถ่ายรายการที่ยุโรปประมาณยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยค่ะ
ต้องคอยโทรถามถ่ายอาการของแม่ทุมตลอดเวลาอีกด้วย
ตอนนี้ก็การรับรู้ก็น้อยลงแล้ว

ก็เหมือนเดิมทำไงได้อะ
เวลานี้ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอพรว่า
ขอให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุด

อาการตอนนี้มันก็มันก็ซุดลงไปเรื่อยนะ
แต่ว่าเราก็คิดอย่างเดียวว่าเขาจะอยู่กับเราอีกนาน
คือพ่อรองเนี่ยกำลังใจดีมากนะคะ

อยากจะส่งให้กับครอบครัวเขามูลคดีนะคะ
ขอให้พ่อรองเข้มแข็งแล้วก็สู้นะคะ